ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้ดูประเด็นเรื่องการเมืองกันหน่อยนะคะ
รัฐบาลออกมายืนยันชัดเจนแล้วค่ะว่า
จะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อยากจะให้เรื่องนี้ไปตัดสินชี้ขาดกันที่ศาล
ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นร้อนที่หลายคนถกเถียงกันว่า

ด้วยความที่อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นอายุความแล้วนะคะ
วันนี้สาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองมาพูดคุยกันในประเด็นนี้

บรรยากาศการเมืองในสัปดาห์นี้น่าติดตามนะคะ
เพราะว่าทั้งกปปส นปช ก็เข้าไปให้แสดงความเห็น
กับคณะกรรมการเตรียมการสร้างความปรองดอง

ก็หวังว่าน่าจะไปด้วยดีนะครับ
ทางภายในเนี่ยผมคิดว่าคณะที่สามที่พบท
คงจะเริ่มวิเคราะห์ศึกษาแล้วก็คงจะเห็นทิศทาง เพราะมันต้องเรียบร้อยก่อนสิ้นเดือนเมษาแล้วไปเซ็นข้อตกลงกัน ค่ะ
ผมให้ความสำคัญนะครับ การนำร่องนี้เพราะว่าการปฏิรูปยุทธศาสตร์ หรือปรองดองต่อไปเนี่ย
ปยปเนี่ยมันจะไปได้ลื่นไหล แล้วก็มีประสิทธิภาพหรือไม่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับการนำร่อง ในกรอบสามเดือนที่จะสรุปออกมาเนี่ย ครับ
แต่บังเอิญเหลือเกินในรอบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันก็มีอะไรอะไรขึ้นมา
โดยเฉพาะเรื่องหุ้น ของ ทักษิณ นะครับ ในเหลี่ยมกฎหมายยังไงก็ว่าไป นะครับ เก็บ ภาษีขาย หุ้นค่ะ ค่ะ
แต่ในเหลี่ยมของความรู้สึกคนเนี่ย มันก็ยังดูซับซ้อนสับสนอยู่
มองเหมือนเป็นคนละเรื่องนะฮะปรองดองกับเรื่องของหุ้น ที่จริงมันเรื่องเดียวกัน
อย่าลืมว่า วิกฤตหุ้นทักษิณเนี่ยมันนำมาซึ่ง วิกฤตประเทศ

เกิดความแตกแยกอะไรขึ้นมาเนี่ย ในเหลี่ยมกฎหมายก็ว่ากันไปละ นะฮะ
แต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าความรู้สึกของผู้คน
จะมองว่าคุณทักษิณและครอบครัว และก็เครือข่าย ถูกรังแก ก็มองได้

จำลองได้เพราะว่าถูกยึดทรัพย์ไปแล้ว ก็ยังมา เรียกเก็บ ภาษีตรงนี้กันอีก
แต่จริงแล้วที่เรียกเก็บมันเป็นภาษีเงินได้

ต้นทุนหนึ่งบาทที่ทักษิณขายให้ลูก
แล้วก็เอาหนึ่งบาท ที่ลูกซื้อเนี่ย
ไปขายในตลาดหลักทรัพย์ สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์

แล้วแต่แล้วแต่จะคิดนะฮะ ว่า ค่ะ
ว่ามันเป็นการซิกแซคเพื่อเลี่ยงภาษีในตลาดหุ้นหรือเปล่า
เพราะว่ามันหลายหมื่นล้าน อืม นะครับตอนนั้นก็มีการเอ่อ
เปรียบเทียบกันตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดา
ถนนหรือตามร้านตามเพลิงรถเข็นอะไรก็แล้วแต่
แต่เป็นนายกรัฐมนตรีขายหุ้นเป็นหมื่นหมื่นล้านหลายหมื่นล้านเนี่ยเจ็ดหมื่น
กับไม่ต้องเสียภาษีอันนั้นก็เป็นความรู้สึกสิบปีที่แล้ว

มันก็จะเป็นผลกระทบต่อบรรยากาศของการ

จะเดินหน้ากันต่อไปยังไงหรือไม่เนี่ย

ดูเหมือนทางทางฝั่งของรัฐบาลเอง
เขาก็พยายามที่จะหาลู่ทางที่จะเดินหน้าที่จะจัดการต่อไป
ขณะที่ฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์ออกมาคุณโอ๊คก็บอกว่า
ถ้ามันเคลียร์เรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยโอกาสปลองดองคงไม่สำเร็จนะ
เราต้องมองสองมุมนะ
หนึ่งก็มุมในความเป็นจริง ในเรื่องภาษีเนี่ย
เพราะว่ามันมีที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าระบบภาษีเรา
มันก็สองมาตรฐานอยู่
หนึ่งก็ ชาวบ้านตาทีตาสาบอกอา

แต่ว่าคนที่มันมีรายได้เยอะทำไมไม่ต้องเสีย
อันนั้นเป็นเรื่องของระบบ การบริหารจัดการ
มีช่องโหว่อยู่ ไอ้เคสเก็บภาษีทักษิณเนี่ย

ผมก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
นะ อีก
อีกมุมหนึ่งก็คือฝ่ายที่ถูกกระทำเนี่ยก็ต้องบอกว่า
เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาถูกไล่ล่า
ขนาดภาษีเนี่ยจบไปตั้งนานแล้วทำไมลื้อฟื้นมาแล้วก็
ยังไปหาช่องทางอะไรที่จะเก็บเขาอีกนะ
อันนี้มันก็มันก็จะส่งผลทางการเมืองแน่นอนแหละ
แต่ว่าโดยกฎหมายเนี่ย มันจะผิดถูกนั่นก็ว่า
แต่ว่าทางการเมืองเนี่ยแน่นอนนะพวกนี้ก็รู้สึกว่า
ไม่จบสักทีแล้วก็จะเรียกเขาไปปองดอง
เขาก็ยินดีไปแล้วอะไรไปแล้วนะ
จงใกล้ๆจะจบแล้วนี่ก็จบชุดไปแล้ว
ชุดของนักการเมืองฝ่ายการเมือง

ในเมื่อคุณก็ยังกระทำผมต่อเนื่องมานะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองเกมที่มันจะส่งผลแน่นอนเลย
ไปสู่ความขัดแย้งขึ้นมาอีกครั้ง
ค่ะ แต่ดูเหมือนทั้งสองฝ่ายเองนะโอเค ก็มีเงื่อนไขอยู่
รัฐบาลเองก็มีเงื่อนไขที่จะต่อรองแล้ว
ถ้ายืดเรื่องนี้ออกไป ขณะเดียวกัน
ความสงสารก็จะเทไปให้อีกฝ่ายหนึ่ง
อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันคะพี่มุชค่ะ

มีทั้งคุ้มทั้งไม่คุ้มทั้งได้ทั้งเสีย
เขาเรียกว่าถ้าเราจะดูเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย
ถ้าย้อนไปแบบที่เราเริ่มขึ้นมาเนี่ย

รัฐบาลเองเนี่ยประกาศตั้งแต่ วันแรกเข้ามา

ที่เกิดวิกฤตการเมืองกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็มาเริ่ม วาเลนไทน์เลยนะฮะ
กุมภาเริ่มวันแรกของการสร้างความปองดอง
เนี่ยนะครับเรียกว่าเชิญเรียกว่าทุกฝ่ายทุกพรรค
การเมืองกลุ่มพลังมวลชน
ที่มีปัญหาเกิดขึ้นมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น
เพียงแต่ว่าไม่เกี่ยวกับคอสชรัฐบาล
ว่าตัวเองยังเป็นพระเอกอยู่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
นะครับก็อันนี้เข้ามาเนี่ย
ก็เท่าที่สดับตับฟังมาจนถึงวันนี้เนี่ย

พรรคสำคัญสำคัญมาหมดแล้ว องค์กรทั้งกปปกปปสนป ชแล้วก็ เข้ามาครบหมดแล้วออกมาแล้ว พูดมาแล้วสรุป พอเท่าที่รับฟังติดตามดูเนี่ยนะครับว่าทางฝ่ายการเมือง ค่ะ ครบแล้วค่ะ
เนี่ยนักการเมือง ดูจะขารับกันทั้งนั้น
ที่อยากจะพร้อมจะปองดองนะฮะ ฝ่ายกลุ่มพลังต่างๆก็โอเคนะ
มาถึงขั้นนี้แล้วก็อยากจะปองดองกลับมา
คือสรุปว่าอยากจะหยุดแล้วอยากจะหันมาจับมือกันได้
พร้อมที่จะไปสู่เลือกตั้งเรียกว่าตามเป้าหมายของเขา
คือถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วต้องมาตีโจทย์ให้แตกก่อนว่า
จุดประสงค์ของการปรองดองคืออะไร
จุดประสงค์ที่ผมเข้าใจนะครับ จะผิดจะถูกก็ไม่รู้ล่ะ
แต่จุดประสงค์ของการปรองดองคือ
ก้าวไปข้างหน้าในอนาคตว่าหลังการเลือกตั้งแล้ว
จะต้องยอมรับกติกาประชาธิปไตย
ไม่มีการมาก่อกวนกันบนท้องถนน
ไม่มีการจัดม็อบไม่มีการอะไร
จะดำเนินการก็ดำเนินการตามกระบวนการรัฐสภา
เสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อย
ควรได้รับความเคารพโดยเท่าเทียมกัน
เสียงข้างมากก็ต้องชนะแต่ชนะอย่างมีเหตุผลนะครับ
เสียงข้างน้อยก็ต้องยอมรับกติกา
เว้นแต่เสียงข้างมากลากไปไปลักหลับกลางดึกอย่างนั้น
ก็ต้องโวยวายออกมาให้ประชาชนรู้นะครับ
ถ้าจะปรองดองแล้วบอกว่าให้นิรโทษ
ปรองดองแล้วบอกว่าอย่ามาเก็บภาษีผม
ปรองดองแล้วบอกว่าให้ปล่อยคนออกจากคุก
หรือให้ยุติการดำเนินคดีจำนำข้าว

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำผิดทำถูก
ก็ต้องไปตามคันลองของที่ควรจะเป็น

ประเด็นการเก็บภาษีเนี่ยนะครับ
จะบอกว่าทำไมทิ้งไว้ตั้งนานแล้วเพิ่งมา

แล้วคนที่เขามองเห็นปัญหาว่า
มันจะต้องดำเนินการให้มันถูกต้อง

ไม่มีข้อกฎหมายใดที่จะไปเก็บเนี่ย

ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเฉพาะกฎหมาย
รัศดากรกฎหมายภาษีกฎหมาย
ไม่ได้เปิดสมองมองกฎหมายทั้งระบบ
เราต้องแยกแยะทั้งสองประเด็นก็คือ

ไม่ใช่ปรองดองแล้วไปเอาเรื่องอดีตมายก

คุณเคย ทำคดีสร้างโน่นสร้างนี่หรือเปล่า

คุณได้รับโทษจำคุกแล้วคุณไม่ยอมรับ
ก็ต้องมารับโทษให้ได้ก่อน

ไม่ใช่ปรองดองแล้วมีผลย้อนหลัง
กฎหมายทุกกฎหมายก็ไม่มีผลย้อนหลัง
ฉะนั้นถ้าจะปรองดองก็คือเดินหน้าไปอย่างนี้

หนักใจแทนคนทำนะครับ
ปองดองเนี่ยจะจับคนมาลง
สัตยาบันกันเนี่ยผมว่า

เพราะว่าสัตยาบันมันมีไว้ฉีก

เห็นด้วยครับเห็นด้วยตรงที่แยกแยะ อืม

เรื่องที่ต้องแยกอยู่แล้ว
นะครับปรองดองก็ว่ากันไปข้างหน้า
ส่วนที่มีคดีอะไรตกค้างอยู่ก็สะสางกันไป ค่ะ

เขาไม่เข้าใจเหลี่ยมกฎหมายหรอก

ก็ลุกไล่เข้ามาขนาดนี้แล้ว
ทรัพย์ไปแล้วเข้าประเทศกับเขาไม่ได้

ผมน่ะเห็นเห็นด้วยฮะ
แต่ผมอยากชี้ให้เห็นว่าเวลาเลือกตั้งเนี่ย

แก้กฎหมาย อำนวยความสะดวก นะครับ เปลี่ยนอัตราการถือหุ้น ของชาวต่างประเทศ
แล้วก็วันที่ สามสิบ ธันวาคม ผมจำได้ปี สี่แปด
ธันวาคมไม่หยุดราชการ
หรือสามสิบเอ็ด เป็นวันหยุดราชการอยู่ปกติ
ก็มีมติครม.ว่าไม่ต้องหยุดราชการละ อะ อืม
แล้วผลก็ปรากฏขึ้นมาก็โอนหุ้นกันวันนั้นแหละขายให้เทมาเสกกันวันนั้น
มันก็มีพิรุธอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็สุดแต่แล้วแต่สติปัญญาจะว่ากันไปแล้วครับ
ไอ้ที่ผมห่วงเนี่ยผมห่วงเนี่ยมันจะต้องไปสู่การเลือกตั้ง
และคะแนนสงสารเนี่ยมันอ้อนได้ง่ายครับ
นี่แหละการใช้กฎหมายการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม
มันก่อให้เกิดเรื่องราวจนถึงวันนี้
ก็ถูกไหม เวลารัฐบาลที่มีอำนาจ
ผมก็ไม่คิดไง ว่าวันนี้มันจะมาถึงคุณ
เพราะวันนั้นคุณมีอำนาจคุณก็ทำอะไรก็ได้
ถูกผิด ก็สามารถทำได้

พอมาถึงวันนี้คุณจะมาโอดควรไม่ได้หรอก เพราะว่าไอ้การ
ทำเนี่ยมันก็มันก็จะตามมาเรื่อย
โดยมีข้อกฎหมายเป็นตัวกำกับ
โดยความประพฤติชอบหรือไม่ชอบ

ฉะนั้นวันนี้มันมาถึงวันนี้
เขาบอกว่าไม่รู้มาก่อนว่ามีเรื่องนี้
เรื่องภาษีเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่า
มันก็มามีผลวันนี้มันก็จะกระทบกับการเมืองโดยตรง
กระทบ เสถียรภาพของเขาด้วยนะ หลีกเลี่ยงไม่ได้
ทั้งที่ถ้าวิธีที่จัดการเนี่ยก็คือว่าไปตามกฎหมายด้านหนึ่ง
อีกด้านคุณก็ต้องไปไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่
ว่าเอ๊ะทำไมปล่อยกันมาอย่างนี้
แล้วมีใครที่อยู่ในเครือข่ายที่ไป ไปช่วย
ให้การดำเนินการทางกฎหมายมันไม่เป็นไปตามกฎหมาย
มันก็เลยมีผลส่งมาถึงวันนี้
ถ้าทำซะก่อนหน้านี้มันก็อาจจะไม่มีผล
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ดูหมดแล้วมันไม่เข้าข่ายกฎหมาย อะไรที่จะไปจัดการ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีอธิบดีสรรพากรก่อนแล้วนี่คน
ปล่อยมาจนมาถึงวันหนึ่ง
บอกว่าไม่ได้แล้วในปีห้าห้าบอกให้จบแล้วเรื่องนี้ ค่ะ
แล้วตัวเขาเป็นไง ประวัติเขาอะต้องถูกออกราชการไปโกงภาษีบัตร อืม อื
มันก็ชัดและพฤติกรรมของคนที่สนองการเมือง
เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองใช่ไหม
มันก็มาวันนี้ ที่ต้องมายุ่งยากในการที่จะรัฐบาลไม่ทำก็ไม่ได้
ก็ต้องทำนะมันก็เลยบีบตัวเองไปเลย
สุดท้ายข้าราชการจะต้องทำตัวยังไงคะเนี่ยใน ฐานะยุคนี้เนี่ย น่าหนักใจไปหมด
ข้าการก็ต้องคือไม่ว่ายุคไหนยุคไหนข้าการเนี่ยนะครับ
ก็ต้องทำ ตาม หน้าที่ของตัวเองทำระเบียบตามกฎหมาย

เราก็ต้องยึดกฎหมายเป็นหลักกันนะครับ
เขาก็คงไม่มีใครที่จะมาสั่ง ที่ให้มันออกนอกลู่นอกทางสั่งผิดกฎหมาย
เพราะมันก็ผิดกันไปหมดถ้าเรารับไปด้วยเราก็ผิดไปด้วย นะครับ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของประเทศที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่าการสั่งงานการทำงานเนี่ยนะครับ
ใช้อำนาจกฎหมายเนี่ยเข้าข้างตัวเองซะนะฮะ
เรียกว่าพลิกแพลงบางทีเรียกว่าใช้ นโยบายเพื่อประโยชน์ของตัว
เองคือเรียกว่าทำทุกอย่างนะฮะ ใช้สิ่งที่มีนะฮะ
มันก็เลยคล้ายว่าเข้ามาเป็นพ่อขาหมูไปเรื่อย
รู้สึกว่าตัวเองนี่ เมื่อขึ้นมายิ่งใหญ่ในก็หยิบยิ้มย่อง
อยากจะทำอะไรชี้อะไรชี้เป็นชี้ตายใครได้หมด
มันก็จนมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ถูกย้อนกลับไปย้อนกลับมาเนี่ย
มาถึงวันนี้เนี่ย ไอ้เรื่อง ความยุติธรรมการใช้กฎหมายด้วยความเที่ยงธรรมบริสุทธิ์เนี่ยนะครับ
มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ เนี่ย ใช่ยังเป็น ที่ถกเถียง
เพราะถ้ายังใช้กันเนี่ยนะครับยุคก่อนเนี่ยใช้กันไม่ ไม่ถูก
แล้วก็ โดน ปฏิวัติรัฐประหารโดนคดีโดนอะไรสารพัดโดนยึด

มาถึงวันนี้เนี่ย ฝ่ายที่มีอำนาจเนี่ยก็พยายามใช้กฎหมายอีกเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็ยังชี้กันไม่ถูกเหมือนกันว่า เอ๊ะคุณใช้เนี่ยมาถูกต้องเที่ยงธรรมบริสุทธิ์ไหม
มันก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันอีก ตอนนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ฝ่ายหนึ่งก็มองดูว่าเอ๊ะคุณใช้กฎหมายเนี่ยเพื่อแกล้งเขาหรือเปล่านะครับ
ผมก็มองดูว่าถ้าการใช้กฎหมายเนี่ยมันไม่เที่ยงธรรมขาดความยุติธรรมเนี่ย ค่ะ
การต่อสู้ความขัดแย้งเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ตลอดไป
มันก็มองดูว่าคุณใช้กฎหมายเพื่อแก้งเขาหรือเปล่า